ตอนนี้ใครหลายคนนับวันรอวันวาเลนไทยอยู่ใช่ไหมคะ

ก็มีเรื่องเล่าความรักต่างวัย

คราวลูกคุณผู้ชมเนี่ยค่ะพี่

ต้องบอกว่าความรักสดใสเสมอจริงนะคะ
ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ
เช่นเดียวกับนักตลกรุ่นใหญ่นะคะพี่เจรเชิญยิ้มวัยหกสิบหกปีค่ะ

ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะนี่แฟนแก
สดใสเป็นสีชมพูค่ะเพราะมีคนดูแลหัวใจดีดีค่ะ
ฮือฮาสุดนะคะเพราะว่าเป็นการเปิดตัวแฟนสาวรุ่นลูกค่ะ
ต้องใช้คำนี้ชื่อน้องใบตองวัยยี่สิบเก้าปี
ฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชมยี่สิบเก้าปีค่ะ
หน้าตาน่ารักเชียวเห็นด้วยไหมคะ
นี่นะคะซึ่งทั้งคู่ไม่ได้ปิดบังอะไรเลยนะคะ
แถมยังมีโมเมนต์สุดน่ารักเต็มโซเชียลเลยค่ะ
แล้วก็เป็นตัวน้องใบตองนี่แหละค่ะที่เป็นคนโพสต์ไม่
ซึ่งจะคอยโพสต์คลิปน่ารักโมเมนต์สวีท

ใช่นะคะแล้วน้องก็มักจะโพสต์แคปชั่นเรียกรอยยิ้มนะคะ
อย่างเช่นติดแฮสแท็กว่าทีมรักคนแก่
นี่คือความสุขของฉันนะคะแล้วก็บอกว่าความรักสวยงามเสมอค่ะ
ชมตัวอย่างคลิปน่ารักของน้องใบตองกับพี่เจรหน่อยค่ะ

ติดต่อไปหาพี่เจรเลยแล้วก็น้องใบตองทันทีเลยนะคะ
ทั้งคู่ไม่คิดหรอกนะคะว่าจะเป็นประเด็นที่แบบว่าโห

ให้สัมภาษณ์คู่กันเป็นที่แรกเลยนะจ๊

คุณผู้ชมเห็นกันไปเห็นกันมา
พอมีโอกาสได้พูดคุยแสดงความห่วงใยต่อกัน
ก็ค่อยก่อตัวเป็นความรักค่ะ
จนถึงวันนี้คบกันมาสามเดือนเต็มแล้วนะ
พี่เจรยืนยันเลยนะคะว่าความรักเป็นสิ่งที่ดี
เกิดกับได้เกิดได้กับทุกคนนะคะ
แต่ที่ไม่สบายใจก็คือมันมีบางคอมเมนต์

พี่เจรบอกว่าโอ้โหไม่มีอะไรให้หลอกหรอกนะคะ
ไปฟังเสียงพี่เจรกับน้องใบตองกันหน่อยค่ะ
ผมบอกผ่านไปเลยก็แล้วกันว่า

ผมไม่ใช่คนร่ำคนรวยผมไม่ใช่ตลกดัง
ที่จะต้องมีเงินเป็นล้านล้านอะไรให้เขามาปอกลอก
มีแต่ผมนี่แหละที่จะพึ่งพาอาศัยกับเขา
ตองชอบคนมีอายุมากกว่าอยู่แล้วค่ะ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะได้ห่างกันสามสิบกว่าปี
ด้วยหัวใจไม่ได้คบด้วยฐานะเงินทองค่ะ
สัญญากับเขาไว้ว่าเขาจะต้องมาดูแลผมต่อ
เมื่อผมแก่คอยเปลี่ยนแพมเพิร์ตให้ผมเท่านั้นเอง
หวานมากจริงนึกว่าวันวาเลนไทยแล้วนะเนี่ย
เชื่อแล้วนะว่าความรักเนี่ยมันไม่จำกัด
ศมันไม่จำกัดวัยมันไม่จำกัดอะไรทั้งนั้น

ก็ขอให้ความรักครั้งนี้มีความสุขตลอดตลอดไปแล้วกันนะคะแบบ
มาเติมเต็มหัวใจให้กันและกันนะคุณผู้ชมน่ารักดีนะ